อ่าล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยคลิปของร่างทรง เกิดขึ้นมาใหม่อีกแล้ว
ค่ะนะฮะอันนี้ชื่อว่าร่างทรงดาวพลูโต โอ้โหมาไกลมาก
ดาวพลูโตอยู่ไกลโลกมากเลยนะคะ โอ้โหแต่นี่ครับ เห็นไหม
เขามีคนที่เป็นร่างทรงดาวพลูโตเนี่ยเขานั่งอยู่บนเก้าอี้อืม
อีกคนนึงที่ถือ ไมค์ยืนอยู่เนี่ย แล้วนั่ง ลงไปแล้วเนี่ย เชิญครับ ท่าน กิจเลยครับ
เขาจะคอยสื่อสารด้วยนี่ฮะเดี๋ยวท่านลองไปดูหน่อยอ่า
แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงร่างทรงดาวพลูโต
พวกเราตั้งจิตนะครับ เราจะอัญเชิญนะ
นะ ใช่ครับ ตั้งจิตเลยครับ
อันนี้ภาษาของต่างดาว แต่ขอเป็นภาษามนุษย์ครับท่านครับ
ขอเป็นภาษามนุษย์ ภาษาต่างดาว เขมสอนช่วยแปลให้หน่อยได้ไหมครับ
ขอฟังภาษามนุษย์อีกรอบได้ป่ะคะ
คือในคลิปก็จะเห็นว่าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยมีคนนั่งฟังนั่งดูอยู่นะครับ
เขาก็จะสื่อสารผ่านผู้ที่เป็นมนุษย์ที่เป็นร่างทรงของเขา
ด้วยภาษาที่ฟังไม่รู้ว่าอะไรไม่รู้แหละอะไรไปนี่แหละ
แต่ว่าผู้ชายอีกคนนึงเขาจะคอยแปลให้นะครับ
มีการอ้างบอกว่าในคลิปที่เห็น เนี่ย ชายที่เป็นร่างทรงไม่รู้ ว่าจะ ใช่ ทำไมลูก ของเจ้า มาถวาย วิบัติ
อาจารย์ที่เป็น นักพูด ชื่อดังหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ แน่ใจ นะครับ เขาบอกทุกปี อืม ค่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาได้รับบัญชาจากเบื้องบนให้มาเตือนมนุษย์โลก ว่าจะเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้น
ในปีคริสตศักราชสองพันยี่สิบ ก็คือสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ปีหน้าเหรอคะ อ๋อสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ปีหน้าใช่ไหมปีนี้สองพันสิบเก้าใช่ไหม แล้วเนี่ยร่างทรงดาวพลูโตเขาบอกว่าเขาได้รับบัญชาจากเบื้องบน ใช่
ให้มาเตือนมนุษย์โลกว่าจะเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นในปี สองพันยี่สิบ คือปีหน้านะฮะ
ผู้คนจะล้มตายจำนวนมากมนุษย์ทั้งโลกเนี่ยนะคุณเขียนมาสอนจาก เจ็ดพัน ล้านคน
จะเหลือแค่พันกว่าล้านเท่านั้น จะมีเราอยู่ไหม โห ไม่อยู่แล้วล่ะถ้าอย่างนั้น
พันกว่าล้าน คุณไม่ คิดที่จะมีจะมีทางรอดกับเขาเลยเหรอ ไม่เลยไปด้วยเลย
ทีนี้เขาก็ถามร่างทรงดาวพลูโตว่าเอาแล้วจะทำยังไงถึงรอดนะครับ
ใครอยากรอดนะฮะในคลิปเนี่ยร่างทรงเขาบอกว่า เขาบังเอิญรู้จักกับพระพุทธเจ้านะครับ
ถ้าอยากจะมีชีวิตรอดต่อไปไม่ตายจากภัยพิบัติล้างโลก
ต้องยึดหลักสามข้อนะฮะที่ศาสดาสั่งสอนมาสามข้อต้องทำให้ได้คือ
รักให้ได้ให้ให้เป็นมีก็จงแบ่งปันกันอันนี้ข้อหนึ่ง
ข้อสองอโหสิกรรมให้กันและกัน ไม่ผูก พยาบาทใคร อย่าจองเวรอันนี้ภาษาของต่างด้าว
และข้อสามหมั่นสวดมนต์แผ่กุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรนะครับ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ เป็นคำบัญชาจากเบื้องบน ฝากพวกเจ้า
อย่าลืมสามข้อ รักให้ได้ ให้อภัย อย่าโกรธแค้นกัน มันแผ่กุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรของพวกเจ้า ยกระดับจิต ของเจ้าให้สูงส่ง เมื่อวันเวลามาภัยวิบัติลงมา
ประชากรทั่วโลกมากมาย เจ็ดพันล้านคน จะเหลือแค่พันห้าร้อยล้าน
เจ้าคิดดูว่าอยู่กับรอด อันไหนมากกว่ากัน
ผู้ที่อยู่รอดก็คือคนที่มีศีลเท่านั้น
ขอให้พวกเจ้าโชคดี

พูดได้ที่ได้ยินเสียงนี่คือเสียงของร่างทรงดาวพลูโต
เพราะว่าผมดูคลิปแล้วตอนแรกที่คนที่เขายืนอยู่ข้างร่างทรงดาวพลูโตเนี่ย
แล้วเขาก็บอกให้ร่างทรงช่วยสื่อสารกับมนุษย์โลกหน่อย

ร่างทรงครับขอเป็นภาษามนุษย์ได้ไหมครับ
เพราะผมก็ฟังไม่เข้าใจเหมือนกันแปลไม่ถูก
แล้วเขาก็สามารถเป็นภาษามนุษย์ได้
มีผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขากลาอำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
แต่ไม่ได้ระบุว่าเมื่อไหร่นะ
แล้วก็เป็นคนกลุ่มไหนอะไรยังไง
แต่แน่นอนว่าพอแชร์ออกไปเนี่ยคนก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะ

มีร่างทรงดาวพลูโตมามาถึงตรงนี้เลยนะครับ
บางคนก็บอกว่ามาจากดาวพลูโตด้วย
แต่ถ้าผ่านดาวนาเมคมาฝากความคิดถึงถึงโงกุลด้วยนะครับ
แมวนาเมคคืออะไรอะ อ๋อ ดากอนบอล ดากอนบอล บางคนก็บอก อันนี้ภาษาของ
ร่างทรงนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตรหรือเปล่า ดู ขอเป็นภาษา มือนะครับท่านครับ
ตอนเสียงมนุษย์ ดูพันธมิตรมากเนี่ยนะฮะ แต่ แม่ก็ไม่รู้
ยังไงถ้าถ้าผู้ที่เป็นร่างทรงแล้วเป็นนักพูดชื่อดัง
ท่านหนึ่งจริงเลยนะคุณเขียนมาสอนค่ะคือเขาบอกว่าคือ
อะไรก็อาจจะได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะเขาอาจจะจัดกิจกรรม
อะไรของเขาอะแบบกิจกรรมรอบกองไฟอะไรก็เป็นได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่

เพราะว่า ถ้านักพูดคนนี้เขาไม่ผันตัวมาเป็นร่างทรงจริงนะ

แต่เรื่องทางหลักวิทยาศาสตร์จริงวันนี้ตกลงโลกเรารอด
ที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าดาวเคราะห์น้อยจะพุ่งชนโลกในวันนี้
ตกลงเขาก็โคจรผ่านไปแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะไม่มีสะเก็ดดาวตกใส่โลกแต่อย่างใด

อันนี้เรายังจัดรายการกันอยู่จริงใช่ไหม
ก็มองไปทางหลักแบบอืม
คาดเดาเหมือนดูดวงอะไรอย่างนี้ไง